ห่วงดูแลกันและกันนะคะเหมือนกับพ่อแม่ที่ก็ห่วงลูก

รักลูกดุดดวงใจถูกไหม

ระหว่างที่คุณพ่อทำกิจกรรมอยู่คุณลูกก็นอนในเปรย์อยู่
แต่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปดูค่ะ
ยอดโอ้โหสุดยอดคุณพ่อเลย

โมโหเตะเปรย์ไปเลย

จำไว้อย่ามาทับลูกฉันอีก
ให้มันรู้ซะบ้าง
เดี๋ยวคุณสองคนนี้เชียร์มวยเหรอ?

เห็นใจคุณพ่อทำไมเปรย์ไม่ดูน้องดีอะ

ต้องบอกอย่างนี้ว่าหนูน้อยเนี่ยที่นอนเปรย์เนี่ยจะขวบสองขวบแหละไม่เกินนี้หรอกคุณผู้ชม
ตามภาษาเด็กก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมา
แล้วสังเกตเปรย์กับตัวน้องนี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะสมดุลกัน

พอน้องกลิ้งไปกลิ้งมาก็อาจจะทำให้น้องร่วงจากเปรย์ได้ง่ายแบบนี้
พอตกแมะลงมาแบบนี้หัวใจคนเป็นพ่อคุณคิดดู

ไม่ได้หรอกคุณกระดูกกระเดี้ยวเด็กเล็กอะ
พ่อก็ตกใจรีบไปอุ้มลูก
ทันใดนั้นเองพ่อก็เลยทำโทษเปรย์

แต่บางทีต้องเข้าใจเขานะเขาอาจจะแบบรู้สึกแบบ

โกรธแต่เขาอาจจะโกรธตัวเองก็ได้นะที่ปล่อยให้ลูกไปอยู่อย่างนั้น

ก็เอามาเตือนกันแหละเอาแล้วแต่จะมองในแง่มุมไหน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็เป็นห่วงลูกที่สุด

บางทีที่เป็นแบบว่าเป็นลูกกง

กั้นข้อกันเด็กยังปีนออกมาได้

ช่วยระมัดระวังแล้วก็เป็นหูเป็นตาดูแล